หน้าจอคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกว่าให้ทีมชาติไทยสู้ๆนะครับ
เพราะเหลือเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงเจ็ดนาที
การที่เป๊ะนะฟุตบอลไทยกับญี่ปุ่นจะได้เจอกันนะครับ
ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ สาม แล้วนะครับ
บรรยากาศที่สนามราชมังคลากีฬาสถานคึกคักอย่างไรแค่ไหนนะครับ
ติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากที่นั่นครับเชิญครับ

แฟนฟุตบอลที่สนามราชมังคลากีฬาสถานขณะนี้ก็คึกคักขึ้นเรื่อยแล้วนะครับ
กับเกมนัดประวัติศาสตร์ครับของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ที่จะพบกับญี่ปุ่นในวันนี้นะครับ
ซึ่งในวันนี้ครับเชื่อว่าจะเกิดปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการฟุตบอลไทยอย่างแน่นอนครับ
เรามาดูบรรยากาศที่อินดอร์สเตดียมหัวหมากในขณะนี้นะครับ
แฟนฟุตบอลก็ทยอยเดินทางมาที่บริเวณหน้าอินดอร์สเตดียมหัวหมากนะครับ
ขณะนี้ประตูเปิดแล้วนะครับซึ่งบางส่วนนั้นก็เข้าสู่สนามเรียบร้อยแล้วนะครับ
สถานที่แห่งนี้ในรัศมีโดยรอบ หนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยเต็มอิ่มไปด้วยพลังศรัทธาจากแฟนฟุตบอลชาวไทยครับ
ไม่ว่ามองไปทางทิศใดก็จะเห็นแฟนชาวไทยสวมชุดสีน้ำเงินชุดทีมชาติไทยทั่วทุกพื้นที่ครับ
ซึ่งบัตรเข้าชมการแข่งขันขณะนี้เนี่ยหมดลงแล้วไม่มีเหลือแล้วนะครับแต่ว่าก็มีการจัดจอยักษ์ให้กับผู้ที่ไม่มีบัตรได้ชมเช่นเดียวกันครับ
สำหรับสีสันหน้าสนามครับก็มีให้เห็นมากมายครับส่วนจุดที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยก็เห็นจะเป็นจุดของคุณเจี๊ยบครับ
เจ้าของฉายาเจี๊ยบเรียบด่วนที่ในวันนี้เนี่ยมาเป็นลูกครึ่งเจี๊ยบแล้วก็เจ้าปิกาจูซึ่งก็คือโปเกมอนชื่อดังนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเคล็ดที่คุณเจี๊ยบเลือกใช้มาตลอดครับวันนี้นี่ผสานร่างกันเลยก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเจี๊ยบเชียร์ญี่ปุ่นก็หวังว่าทีมไทยจะเก็บชัยชนะได้ครับ
และแน่นอนครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่หน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยเสียงกรี๊ดแทบแตกเลยนะครับที่หน้าสนามแห่งนี้
เพราะว่าทัพนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยเดินทางมาถึงสนามแข่งขันแล้วครับ โดยก่อนเกมก็ได้สักการะศาลพระพรหมบริเวณหน้าการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นธรรมเนียม
ซึ่งก็มีแฟนฟุตบอลรุมล้อมและขอถ่ายรูปกับนักฟุตบอลคนโปรดนะครับ นับว่าเป็นขวัญและกำลังใจที่ดีครับก่อนที่จะลงสนามเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกากับ สิบห้า นาทีครับ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ในวันนี้ที่หน้าสนามครับได้รับความสนใจจากแฟนฟุตบอลที่ไม่มีบัตรนะครับนั่นก็คือวันนี้กลุ่มแฟนฟุตบอลบอลไทยสามชาตินั้นก็ได้ตั้งโครงการขึ้นมาครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการที่นับว่าเป็นโครงการที่เป็นผลประโยชน์ที่ดีกับวงการฟุตบอลไทยกับโครงการไม่จำหน่ายตั๋วเกินรา

ตัวแทนสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับโครงการดีๆเช่นนี้ครับแล้วก็ขอให้พี่บิ๊กและกลุ่มกองเชียร์เชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับขอบคุณครับ ครับและทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับซึ่งมาร่วมลุ้นกันนะครับกับสามคะแนนแรกในบ้านของเราครับวิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามราชมังคลากีฬาสถาน